สวัสดีค่ะภาวใจไข่สดใหม่ให้เยอะถูก

การเดินหน้าประเทศไทยส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพธงชาตินะคะ ถูกต้อง

เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะ อันนี้ก็มีแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคุณผู้ชม
เที่ยงคืน ยังมีนะฮะติดตามดูย้อนหลังนะ ตอนเที่ยงคืนยังไม่พอใน YouTube search เข้าไปคำว่าไทย ถูกต้อง
รัฐเด้งกันมาหมดทุกรายการ หลายคนตอนนี้กำลังแบบว่าดูย้อนหลังผิดวิธีอยู่
เวลาผมไปเปิดเพื่อนผมเนี่ยเข้าไปดูย้อนหลังเนี่ย
เขาดูอย่างนี้นะ ไม่ใช่ หันหลังดู อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นอัน
ผมดูตอนเที่ยงคืนเมื่อยมากเลย ดูย้อนหลังดู
ครับผม อันนั้นเราอย่าทำ
พี่ม้า อีแรด แล้วอธิบาย

หันหน้ามาดูธรรมดา หันหน้ามาดูธรรมดา

เดี๋ยวก็ไลน์มาแล้ว มาดูเรื่องแรกค่ะ

พระราชทานพรปีใหม่ผ่านวิทยุนะคะ
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุด
ไม่ได้สำหรับพนักงานวิทยุกรมทางหลวง

ตอนนั้นนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ท่านได้อวยพรปีใหม่ผ่านทางวิทยุเรื่องมีอย่างนี้ค่ะ
ในเรื่องร้อยเรื่องในรอยจำตอนเดโชชัยหนึ่ง
เดี๋ยวมารู้กันนะคะว่าเดโชชัยหนึ่งนั้นคือใคร
ทางแฟนเพจประวัติศาสตร์ชาติไทยก่อนและหลัง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เล่าว่า
นางจันสมอภิรมหรือว่าพี่ใหญ่ เป็นพนักงานวิทยุที่มีความรับผิดชอบสูง ครับ อืม
ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้าทรงสดับรับฟัง
การรับส่งข่าวของพี่ใหญ่ที่รับฟังข่าวแล้วก็ผ่านข่าว
คือรับมาแล้วก็ผ่านไปให้กับลูกข่ายนะฮะ
ที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่ธุรกันดาล
และมีที่อยู่ในเขตคุกคามของผู้ก่อการร้ายอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
บางทีก็ควงหลายกะเลยนะคะพี่ใหญ่เนี่ย
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก พี่ใหญ่และพนักงานวิทยุ
ในกรมทางหลวงที่ภาคเหนือปฏิบัติงานกันอยู่

ดังขึ้นที่เครื่องรับว่าพิศนุโลกพิศนุโลก
พี่ใหญ่ตอนนั้นก็ไม่ได้ยังไม่ได้ขานตอบ

และต่อมาก็มีเสียงนั้นย้ำมาอีกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่
คราวนี้พี่ใหญ่ก็เรียกชื่อเราก็เลยขานรับว่า
ตอบค่ะไม่ทราบว่าจากหน่วยไหนคะ
อีกฝ่ายหนึ่งตอบมาว่าจากเดโชชัยหนึ่ง
เท่านั้นละนิ่งกันไปทั้งทั้งสถานีเลยนะฮะ
แล้วก็เรียกพี่ใหญ่ก็เลยให้เปิดศูนย์ทุกขึ้นไปช่อง สิบสอง
แล้วก็รวบรวมความกล้าถามไปว่าจากเดโชชัยหนึ่งนะ
หลังจากนั้นทุกคนที่นั่งฟังอยู่ก็เงียบกลิบเลย
รอฟังว่าจะตอบมาว่ายังไง
เพราะว่าทุกคนที่อยู่ในวิทยุทราบดีว่าเดโชชัยหนึ่งนั้นคือ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
รหัสของท่านคือเดโชชัยหนึ่ง
ระหว่างที่รอด้วยใจระทึกนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาในวิทยุว่า
สวัสดีปีใหม่พี่ใหญ่และเจ้าหน้าที่วิทยุทุกคน
ขอให้มีความสุขตลอดทั้งครอบครัว
ให้มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัย
มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ

กราบกันทั้งสถานีเลยค่ะคุณพี่ใหญ่เนี่ย

เป็นพระมหากรุณาธิคุณมาก นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะตอนนี้ที่ประชาชนที่ไป เคารพพระบรมศพ
เมื่อวันที่สองวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะ
มีประชาชนเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพถึง เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ คนอยู่ที่หน้าหนึ่งนี้นะคะ
และใช้เวลาที่จะต้องเปิดพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทเนี่ย
ถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงเสร็จก็คือรอบชนรอบเลย
ใช่ค่ะเมื่อวันที่สองใช่ค่ะแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยน้อยลง
เพราะว่าออกต่างจังหวัดกันนะฮะพอแล้วก็ข้ามมาถึงวันที่สาม
ก็ยาวเลยคือคืนที่สองถึงวันที่สามถึงเช้าวันที่สามนะฮะ
เต็นต์ของศูนย์น้ำใจไมตรีบริเวณเต็นต์ที่สามสิบ
ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ได้เปิดทำการสอนประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
ที่จะใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ได้รับความสนใจจากประชาชนมากมายมาเรียนกันนะคะ
คุณอาธรณ์จันทวิมลประธานมูลนิธิส่งเสริมลูกเสือแห่งประเทศไทยเนี่ย
บอกว่าไม่ได้ต้องการทำดอกไม้จันทร์เพื่อแจกคนอื่น
แต่อยากสอนให้ทุกคนทำด้วยตัวเองเป็น
พอทำเป็นแล้วก็จะเตรียมดอกไม้จันทร์ที่ทำไว้มาในงานพระบรมศพ

ซึ่งจะเป็นงานพระราชพิธีแล้วก็จะได้มีดอกไม้จันทร์ที่ทำด้วยตัวเอง
เป็นไงล่ะบอกว่าสิ่งที่เราทำด้วยหัวใจและสองมือของเรานี้
จะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และเป็นของมีค่าและควรจะถวายให้กับพระองค์
ทั้งนี้จะตั้งใจจะเปิดสอนทำไปจนกว่าจะครบรอบสวรรคต หนึ่งร้อยวันค่ะ

ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติฝั่งนั้นนะคะ อ่านะฮะ
มีคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้เพิ่งมาดูข่าวใส่ไข่สดที่เมืองไทย

เป็นข้อความเป็นแมงสาบวิ่งก่อนแล้วก็เป็นข้อความวิ่งเมื่อกี้

เล่นให้พี่ม้าโกรธนี่ไงถามได้

นี่ดีกว่าข่าวของผมนี่ชนสองรายตาย สามสิบ ผวาเลข
มันเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
รถเบ้นแม่ของอดีตพ่อเมืองขอนแก่นนะท่านผู้ว่าอดีตท่านผู้ว่า
ซึ่งเสียหลักตกร่องกลางถนนนะฮะก่อน
พุ่งชนต้นไม้สังเวยชีวิตยกคันเลย
ศพป้ายทะเบียนเลขเนี่ยตรงกับรถตู้ที่จันทบุรีกรุงเทพ
ไฟลุกท่วมดับ ยี่สิบห้า ศพเนี่ย มันไม่น่า เชื่อเกิดขึ้นได้ครับ โอ้สามห้าสอง
เพราะว่า เลขทะเบียนเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันก็คือ
เลขหนึ่งสามห้าสองนะครับเชื่อเป็นเลขอาถรรพ์ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ
ร้ายแรงทั้งคู่โดยเฉพาะเลขท้ายสามตัว

ตรงเป๊ะเลยนะฮะจากอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมสยองรถตู้
โดยสารนะฮะสายจันทบุรีกรุงเทพนี่

กรุงเทพมหานครเสียหลักตกลงไปอยู่ในร่องกลางถนนด้านหน้าเนี่ยชนอัดกับก๊อปปี้กับต้นไม้
แล้วก็มีเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
แล้วก็ที่สำคัญคือนะฮะไหม้ตั้งแต่หน้ารถไปจนถึงเบาะตัวรถเลยนะครับ

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดมาจากคนขับเนี่ยหลับในนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนั่นเอง
ไม่น่าเชื่อว่าเลขท้ายจะมาตรงกันได้ สามห้าสอง นะฮะ
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดไฟลุกทั้งสองอุบัติเหตุเลย
ใช่นะครับ เรามีพูดไหมก่อนหน้านี้
เรื่องตัวเลขเนี่ยมีไหมสามห้าสอง

ใหม่ล่าสุด แต่ของเราที่พูดไปมี

ออกไปเมื่อวันที่ สามสิบ ไง

นะครับผมนั่นคืออุบัติเหตุที่ไม่น่าเชื่อ
บอกว่าทำไมชนต้นไม้ถึงได้รุนแรงกว่ารถประสานงากัน
เพราะว่ารถประสานงากันเนี่ยมันเกิดแรงเหวี่ยงออกจากกัน
แต่ต้นไม้ที่อยู่นิ่งขนาดต้นเล็กนะ
แต่ถ้าแรงที่เขาอยู่นิ่งเนี่ยแล้วรถอัดเข้าไปเนี่ย
ความบี้เนี่ยเยอะกว่าเขาบอกรถที่ประสานงานเนี่ย

เพราะมันกระเด้งออกจากกันใช่ค่ะเขาเรียกพลังงานจนอะไรสักอย่าง
แต่ว่าถ้าอยู่อันนี้บางทีต้นไม้ลดนิดเดียวทำไมรถระเบิด

เอาละครับผมนะฮะ มาถึง ยังอยู่บนท้องถนนอยู่นะครับเป็น ไงบ้างอะปีนี้
กับ ห้า วันยอดตายนะครับผมนะพุ่ง สามร้อยหกสิบเจ็ด ศพนะครับผม
แล้วก็ส่วนคนที่เมาเนี่ยเมาแล้วขับก็ถูกยึดรถไป สามพันหกร้อยสิบแปด คันนะครับ โอ้โห

กรมป้องกันและบรรเทาสารภัยนะครับ
และให้ความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่าย
รวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สอง มกรานะครับผมอ่า
เป็นวันที่ห้านะครับผมของการลนลงขับรถมีน้ำใจ
รักษา วินัย จราจร จะไปไหนกันอะ
เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้งครับ
มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด ราย ผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบห้า คนนะครับผม
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่

นะฮะลองลงอ่าขับแล้วก็ขับเร็วเกินกำหนดนะครับ
ร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์สาม แล้วก็ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ เยอะนะ
นี่เหมือนอ่านข่าวเดิมเลยปีที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการเสียชีวิตที่มากที่สุดเลย
คนขับเยอะที่สุดคือมอเตอร์ไซค์

ทำความเร็วไม่ได้ ถูกต้องนะครับ

แล้วพอดื่มมาแล้วก็ไม่ได้ควบคุมสติก็เรียบร้อย
ก็ยังเห็นอยู่นะฮะที่ดื่มกันอยู่ด้านหลังแล้วก็ส่งให้คนขับ
นะครับสรุปอุบัติเหตุทางถนนนะครับ อันนี้ทั่วไปทั่วประเทศเลย คือแบบคึกคื้นไปด้วยกัน
สะสม ห้า วันนะ ยี่สิบเก้าถึงสอง มกราที่ผ่านมา
อุบัติเหตุรวมทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สามร้อยหกสิบเจ็ด ราย บาดเจ็บ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง คนนะฮะ
จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยเรียกว่าความตายเนี่ยเป็นศูนย์
มีอยู่เจ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับผมจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็คือเชียงใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่ชลบุรี สามสิบเอ็ด ราย
ก็น่าจะหมักรถตู้ด้วย ยี่สิบห้า รายแล้วนะครับ
นะฮะเพราะ ฉะนั้นแล้ว ไม่มี เลยเนี่ยอะไรไม่เขาไม่บอก
เขาไม่ได้บอกแต่ว่ามีเจ็ดจังหวัดนะครับผม
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มแล้วขับเนี่ยนะครับ
ได้ไปทั้งหมด สี่พันสองร้อยแปด คัน
แยกเป็นรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เนี่ย สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า คัน
รถยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม คัน
แล้วก็นะฮะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดในส่วนของรถจักรยานยนต์ สามหมื่นแปดพันหนึ่ง

รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลก็ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบเก้า คนนั่นเองครับ
ทำไมเราถึงมาอ่านข่าวนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกปีคะท่านผู้ชมค่ะ
เราเราไม่ได้รับบทเรียนกันเลยเหรอ อุ้ย ไม่

อยู่ดีเหมือนซูสีไทเฮาแบบไม่พอใจอะไรสัก

แล้วคำเดียวด้วยนะไม่แล้วทุกอย่างต้องหยุดนิ่ง

ถ้ามันไม่ระแวดระวังมันไม่รู้จักเนื้อรู้จักก็ตายไปซะให้หมด ไม่ติดเลย พี่ไปหัวหินมารถติดไหม เออ
พี่ไปวันที่เท่าไหร่ ไปวันที่ สามสิบ กับวันที่สาม เขาไปกันแล้ว

มานี่อันนี้เลยมอมสาวไฮโซ

นะคะ ทายาท บริษัท ดัง นะฮะพาเข้าม่านรูด ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารบริษัทยาแล้วก็แป้งใหญ่ มอมไฮโซสาว ทายาทบริษัทดัง

จอกสังคมเข้ามาตีสนิทนะคะแล้วก็หม่อมยา
พาเข้าโรงแรมม่านรูดไป
เหตุการณ์มันอย่างนี้เมื่อตอนตีห้า๓๐ของวันที่สามมกราคม
เมื่อวาน ที่ผ่านมาถูกต้องประธานกรรมการบริษัทยาแล้วก็แป้งยักษ์ใหญ่เนี่ยนะรายหนึ่งเนี่ย
เขาก็ได้เดินทางไปหาตำรวจที่สอนอมักกะสัน
เสร็จแล้วเนี่ยแจ้งความให้ช่วยติดตามหลานสาวหน่อยเพราะว่าอยู่เนี่ยนะ
เป็นนามสมมุติว่าน้องแนนอายุสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวของลูกน้องชาย
ที่เป็นผู้บริหารบริษัทเดียวกันเนี่ยหายตัวไปโทรศัพท์ที่ติดตัวไปเนี่ย
คือเอาไปด้วยแต่ว่าพอโทรเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตามได้
เพื่อจะฉลองเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาหลานสาวเนี่ยนะเขาก็ไม่เคยกลับบ้านผิดเวลาเลย อืม
แล้วก็โทรศัพท์มือถือก็ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามแล้วก็เร่งหาสาเหตุ
ก่อนว่ามันคืออะไรเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็รับแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็รีบประสานงานกับตำรวจพื้นที่กันเลยทันทีที่สอนอมักกษัน
ความว่า หลังจากได้เบาะแสชุดสืบสอบสวน ที่มมักกะสันสอนอมักกะสันเขาก็บอกอย่างนี้เลยนะฮะ ยังไงฮะ อืม

สเปซวากอนอะไรเนี่ยรุ่นนั้นน่ะนะสีขาว
ทะเบียนยหญิงนเนร
แปดสองสองเก้า ชื่อนาย รุ่งโรจน์ อัครเรืองกุล จบละ
อายุ สามสิบหก ปีอยู่แถวจตุจักร
ก็เลยเชิญมาสอบสวนเก่งนะตำรวจเก่งนะ ไปซับ ซับซับซับซับ เออทำไมเห็นนะ
แกอย่าทำอะไรผิดนะแกแกยิ่งแบบว่า
ผมไม่มีเข้าม่านรูดอยู่แล้วครับผมผมม่านทึบเลยครับผม
เข้าถ้ำผมเลยไม่สบายผมว่าเขาไปตามที่โรงแรม
ก็มีสิทธิ์ แล้วก็อาจจะบอกรูปภัณฑ์สันฐาน
ผลปรากฏว่านายรุ่งโรธเนี่ยก็เลยบอกว่าพบนะฮะ
นางสาวแนนที่ร้านออนิกก็เข้าไปตีสนิท

แต่อ้างว่าไม่ได้มอมยาเพราะอะไร
ก็ยังไม่ได้ละเมิดทางเพศด้วยเพราะอะไร

ไม่มีอารมณ์เลยอะเออนะ
ผลปรากฏว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็เลยแบบว่ากักขัง

แล้วก็อาจจะมีการทำอนาจารย์เอาไว้ก่อนด้วยนะ

เดี๋ยวรอตรวจร่างกายเสร็จเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะฮะ
ว่ามีร่องรอยของการละเมิดทางเพศไหม
มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายไหม

ไม่ต้องตรวจเอาผ้าเช็ดก็พอ ครับ โอเค

พี่นี่แสดงว่าเขาดูกล้องวงจรปิดใน

แล้วก็อาจจะแบบว่าไปตรวจที่โรงแรมว่าคนเปิดห้องเนี่ยชื่ออะไร

แต่ทำไมเวลามีกล้องเสียแต่

ก็มลภาวะบางทีมลภาวะ
เอากงอากาศอะไรอย่างนี้มันทำให้กล้องชื้นได้
ครับผมเปิดมาเปิดมาโล่งเลยกล้อง
รังนกเต็มเลยนะครับผม

ในช่วงหน้าคุณขาเพิ่งเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนะ
ติดกันเป็นสิบครั้งเลยอะจุดอย่างนี้เลย

รุนแรงขนาดไหนที่ฟิจินะครับผม

ของเราพี่จิ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส

กลับมากันต่อนะครับกับข่าวใส่ไข่นะฮะ

จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
เฉพาะบริเวณนาราธิวาสยาลาปัตตานี
ตอนนี้ปัตตานีน้ำท่วมหลายอำเภอเลย
สงขาพัทธลุงนครศรีธรรมราชสุราธานีชุมพรกระบี่ตรัง
ขาดประจวบจังหวัดเดียวหรือเปล่าเนี่ย
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย
นองก็ตกหนักทั้งวันทั้งคืน
ตอนนี้นะฮะคนไปเที่ยวใช่คือช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกของภาคใต้นะครับ

และคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็คลื่นสูงตั้ง สองถึงสี่ เมตรเนี่ย

เพราะขึ้นลมแรงแล้วก็พัดเข้าหาฝั่งชาวเรือ
ก็ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และคอยติดตามข่าวพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนทางภาคเหนือนะคะ
เป็นเจอกระแสลมจากตะวันตกจากประเทศเมียนมา
ปกคลุมภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าขนองจริง
เพราะพี่ตู่นพลบอกว่าบ้านที่เชียงรายฝนตกซูซ่าตลอดคืน

บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตาก

ที่มีกำลังปานกลางทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้น
มีอากาศเย็นในภาพนี้คือภาคใต้นะคะ

คือแบบว่ามันท่วมหน้าบ้านไง

คือขังสักแป๊บนึงถ้าไม่มีอะไรซ้ำเนี่ย
จะลงเร็วเพราะว่าทะเลอยู่ทั้งสองฝั่ง

ครับนะฮะภาคเหนือเราเย็นนะ
วันที่สามสิบเอ็ดนะตอนกลางคืนเนี่ยฝนก็ตก อ่า

ตากปลาสลิดกันได้เลยทีเดียวนะคะ

โอ้เขาบอกจะหนาวมากดิฉันก็เกียมเลย

ใหญ่ไว้ก่อนนะฮะโอเวอร์โค้ดนะครับ
มาถึงเรื่องราวของนี่ดีกว่าครับผม

หกจุดเก้า เขย่าฟิจินะครับผม

พากันรีบวิ่งออกจากบ้านเรือนของตัวเอง

รัศมีสามร้อยกิโลเมตรนะครับ

คลื่นยักษ์ซัดตามมานั่นเองนะครับผม
สำนักธรณีวิทยาสหรัฐนะครับ
ตรวจวัดพบเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง
ขนาด เจ็ดจุดสอง และมีความลึกถึง สิบ กิโลเมตรในทะเล
นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของฟิจิ
ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้นะครับ

ห่างจากกรุงซูวาเมืองหลวง
ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
เมื่อเวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบสาม นาทีของวันที่ สี่
ตามเวลาท้องถิ่นจนสร้างความตื่นตนก
ให้กับผู้คนเนี่ยจนต้องรีบวิ่งหนีเอาชีวิตนะ

เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับผม

ตอนหลังเนี่ยได้มีการปรับลดความรุนแรงของ
แผ่นดินไหวให้เหลือขนาด หกจุดเก้า

เพราะว่าใต้โลกมันยังเคลื่อนไหว

โดนไงโดนเบา เป็นธรรมดา

เด็กมันจะมีหมวกนิรภัยเป็นห่อไว้
บอกว่าคนญี่ปุ่นก็ใส่เลยคนญี่ปุ่นเนี่ย
จะต้องมีของไว้สำหรับเจ็ดสิ่ง
เนี่ยเอาไว้เป็นถุง ยังชีพเนี่ยเอาไว้เอาไว้ใต้เตียงนอนทุกคน ใช่ ทุก คนถูก ฝึกไว้หมด ใช่ มีน้ำมี มี น้ำ มี อาหาร ที่จะกินได้แบบ ติดตัวเด็กเด็กถูก ฝึกไว้หมดจริงค่ะ จริงค่ะจริงค่ะ อาหาร ที่กินง่ายเหรอฮะมีอะไรบ้าง น้ำ

ไหล่เนี่ยถ้ามันถล่มลงมาเนี่ยก็ยังมีถุงนี้อยู่
ก็พยายามบรรเทาร่างของเราได้
เด็กก็จะมีหมวกกันสะเทือนเป็นพลาสติก

มารับปีใหม่ด้วยความเห็งในการรับประทานกันดีกว่าค่ะต้องบอกเลย

สาหารภักษาหารที่หม่ำแล้วโชคดีในปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ใหม่รับประทานอาหารอะไรต่อไปดีจะทำให้คุณนั้นโชคดียิ่งขึ้น

อย่างน้อยก็โชคดีเรื่องสุขภาพพระนามัยสมบูรณแข็งแรงปลอดโรคภัยค่ะ

หม่ำองุ่นสิบสองผล

ก็เอาองุ่นเปรี้ยวสิไม่แพง

หม่ำองุ่นสิบสองผล
ในช่วงเวลาเที่ยงคืน

เดี๋ยวเที่ยงคืนนี้พี่จะไปป้อนองุ่นสิบสองลูก

คงแก่เรียนชาวสเปนแล้วก็โปรติเกตเขาบอกว่าอย่างนี้ว่า
การบริโภคองุ่นจะรับประกันการันตีความหวานแล้วก็โชคลาภ

แต่ถ้าอังุ่นผลที่ห้าที่กินนั้นรสเปรี้ยวขึ้นมาปั๊บ

เดือนพฤษภาคมอาจจะเผชิญภาวะอับโชค

พอมาเดือนพฤษภา กัดเม็ดขมทุย
ปนมะยมไปหน่อยก็ดีเหมือนกัน นี่ ไม่มี logic อะไร ขูดมะพร้าวข
สมมติแม้ที่๕ปั๊บคือเดี๋ยวอย่างเงี้ย

ถ้าหวานดีก็เลยไป
แต่ถ้าเปรี้ยวอับโชค อ๋อ

เยื้องย่างเข้ามาเยือนปั๊บเนี่ย

เป็นผลไม้นำโชคกันเลยทีเดียวดังนั้น
จึงเป็นมงคลต่อชีวิตในปีใหม่

เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนรับประทานเนื้อสัตว์ครับ

หมูขึ้นโต๊ะเลยนะแทนเนื้อไก่
แล้วก็เนื้ออะไรนุ่มอะไรต่างนะไม่เอา
เอาเนื้อหมูที่เนื้อนุ่มเนี่ยนะ

จะทำให้จมูกที่มันดุนมันดันด้วยพฤติกรรมของมันเนี่ย

และโชคดีเข้าใจคำนี้ไหม

มันจะทำให้เงินในกระเป๋าตุงตุง
กินไป ถูก มัจฉาก็คือปลา แต่ว่าเราต้องบอกว่าเกล็ดปลา อิ่มหมีพี่มัน พะโล้เลยสามชั้นเลยทั้งมันทั้งเนื้อ แหมต้องมัดฉา
ต้องปลามีเกล็ด แต่ถ้ามัทฉะ คือสัญลักษณ์แห่งเงินดังนั้นไม่ได้เอามากิน
แต่เขาบอกอย่างนี้ เออเดี๋ยวนะ ไม่เอา เออพี่ม้าไม่สบาย แพ้อากาศ
วันนี้เราเหมือนมาจัดอยู่แถว阿拉สก้า อากาศมันเย็น มาซะหน่อยซะหน่อย เอ็นดู ครับ
เขาบอกอย่างนี้คุณแม่เกร็ดปลาเอาเกร็ดปลาไว้ใส่ในกระเป๋าเราเนี่ย
เขาจะช่วยในเรื่องของเงินมันหลั่งไหลมา
ปลาที่มันว่ายน้ำไปข้างหน้ามันจะบ่งบอกที่ถึงความก้าวหน้า
ปลาอะไรก็ที่มีเกล็ดปลาเอามาใส่ไว้ในกระเป๋ามันคงคาววินาศ ล้างก่อนสิคุณแม่
โอ้นี่ แม่ค้าปลาในตลาดไม่รวยเละเทะเลยเหรอ? คุณแม่จะใส่
ก็รวยไหมล่ะ ใส่กระเป๋า ไม่ เพราะเห็นเขาขูดขูดขูดขูดแล้วมันก็หล่น เขาหล่นใส่กระเป๋านะ
มันหล่นกับพื้น ใส่กระเป๋าตังค์ อ๋อต้องใส่กระเป๋า อ๋อใส่กระเป๋าตังค์เออพี่ม้าลองดูแล้วกัน พรุ่งนี้ปุ๊บแฟนรายการเราไปซื้อตะเก็ดปลา
เนื้อปลาไม่เอา ถูกนะลองดูก็ได้นะคุณผู้ชมครับ

สเปนโปรตุเกตอะไรนี่เขาเชื่อกรีเกยที่เขาเชื่อกัน
ก็โชคดีไปของเราก็แม่ต้นทัพทิมนี้ก็คือเอาไว้หน้าบ้าน

เดี๋ยวช่วงหน้าครับไปดูเรื่องราวของเหล่าบรรดาดารากันบ้าง

ที่สำคัญคือคู่ไหนเขาไปเที่ยวต่างประเทศกันเนี่ย

กลับมาไม่มีคิว สนับสนุนโดย All New Innova.
คริสตา ไหนใครไปบ้างใครไปบ้าง

เพราะว่าแต้วต้นเนี่ยรักมาลาทอน

เสียงขึ้นนาสิกแล้ว ครับผม

ครั้งนี้เป็นแบบเยอะมากจังเลย พี่ม้าว่ามา

ใครจะหวานเท่าคู่

พี่คะยืนอยู่สิบคนคนไหนเนี่ย เอาไอ้แต้วได้ดูสิเอาโพสต์ไป แล้วก็แฟนเขาคนที่สองจากซ้าย

ถูกต้องหวานใจต้นอาร์ช
นะฮะ โอเค หล่อมากอะแฟน

ตอนนี้เนี่ยสาวแต้วเนี่ยนะเขาทำอะไรก็ดูดีไปหมด

เรียกว่าดวงดีขึ้นมากเลยนะสุด
ราศีกำลังปัง เร็วๆนี้นะ

เขาจะมีโฆษณาคู่กันด้วย
ระหว่างแต้วกับต้น

ไปดูความสัมพันธ์กันนะ

อ่า เนี่ยที่หนาวนั่นคืออังกฤษนะ

อันนั้นขึ้นไม่ได้นะหนาวเขาปิดนะ

นั่งแล้วก้นแข็ง เขาเรียกอะไรสวาย

ไม่สบาย

เห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่าฟิน

แฟนเขาคุณต้นก็หล่อนี่คุณแต้วก็สวยวันสวยคืน
ประสบความสำเร็จทั้งคู่ก็ไม่น่าจะหน่ายกันหรอก

แป้งก่อนนะแป้งกับแหนมก่อนได้ครับผมได้ป่ะ

นี่แป้งนี่ แป้งห่อแหนม แป้งชุบแป้งทอด

แป้งคนนี้ก็เพิ่งเลิกกับสามีไปใช่
เป็นปีแล้วพี่หลายปีแล้วสองปีแล้วสองปีแล้ว
เจอแหนมเลยโอเค

อ่าใช่ ประเทศเดียวกันแต่เขา นี่ประเทศเดียวกันเหรอ

นะเออแล้วก็ลุ้นว่า

คู่นี้นะของสาวแป้งกับหนุ่มแหนมเนี่ยนะ

ไม่ถ่ายรูปคู่ได้ไง ผลปรากฏว่าไม่มี

ว่า ได้ช่างภาพสุดหล่อ

แต่พี่แหนมถ่ายให้ แล้วก็รูปพี่แหนมเองเนี่ยก็คือแป้งคงถ่ายให้ เลยเบอร์
แต่เวลารูปคู่ไม่รู้ว่าจะจ้างจะให้วาน

ที่อินเดียเนี่ยลำบากนะอย่าบอกว่านายจาช่วยทายฉันหน่อย

จ๋าช่วยทาให้ฉันหน่อยมันไปเลยกลัวไปเลยไม่ได้นะอันตรายเออไม่เอาไม้เซลฟี่ไป แต่รูปน่ารักอะแป้งอะ
ครับผมสักเร็วนี้น่าจะเปิดตัวแหละ

คู่นี้เขาบอกว่าหลายคนจับตามองว่า
เคยกิ๊กกักกิ๊กกักกันแล้วจะไปต่อรอดกันหรือไม่
ล่าสุดนะครับผมความคืบหน้าของ
คู่รักติดหรูม่ายสาวพราวเสน่ห์คุณเจนี่
เทียนโพสุวรรณกับหวานใจไฮโซคุณกึ้งครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเมาส์เล็ดลอด
มาว่าคู่นี้เนี่ยเริ่มจะไม่หวานเหมือนช่วงแรกแล้ว

แล้วเพราะช่วงหลังเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยมีรูป
คู่ที่สวีทลงเหมือนแต่ก่อนนี้นะครับผม

ทั้งคู่ต่างคนต่างแยกย้ายไปเที่ยว
อย่างหนุ่มกึ้งเนี่ยไปกับครอบครัวไปที่อังกฤษนะครับ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วก็ลากยาวนะครับผม

ส่วนสาวเจนนี่เนี่ยไปปาร์ตี้ละลา
กับแก๊งเพื่อนสาวที่ญี่ปุ่น

งานนี้ก็เลยถูกจับตามองว่า
น่าจะหมดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้ว

ไม่หรอกพอดีก็อยู่กับครอบครัวกึ้ง
แล้วแม่เขาเนี่ยไม่ธรรมดานะแม่กึ้ง

โอเคอันนี้เข้าใจได้

นี่ นี่พูดเหมือนน้องสาวแม่กึ้งเลยนะฮะ

หมายถึงว่ามีกำแพงมีกฎเกณฑ์เยอะ
จะมาเลย เอายาแก้ไอมา เติมเติมสักหน่อยไหมครับ คุณแม่เติมยาแก้ไอสักช็อตไหมฮะยาแก้ไอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชวนป่วยนะ ไวรัสในอากาศให้คุณแม่เกิดจะเผยความลับของบ้าน นี้มาแล้ว
อีกนิดเดียวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
แต่ล่าสุดนี่เขมนิดนะคะเขมนิดน้องแพนเค้ก
ใส่ชุดบิกินี่แล้วโอ้โหดีมาก

แค่ท่อนบนโอ้โหแต่ฉันอยากได้ไอ้ห่วง ยางกับไอติมเขา จังเลยอะ ฟลามิงโก้เหรอ
ชอบ นะฮะ
ปาร์ตี้ชุดนอนด้วยนะแล้วก็จัดปาร์ตี้ปีใหม่

ไม่ก็ฉันกลับหัวหินนางไปแล้วนางก็แบบว่า
คุยบอกว่านึกก็อยู่จะได้ไปกินข้าวด้วยกันจะได้อะไรแล้วกันจะบอกกลับแล้ว

นี่ผมชอบคนนี้ มิ้นใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะคนก็ฮือฮากันใหญ่
แล้วแก๊งล่มเนี่ยมีทีท่าว่าจะกลับมาฮัลโหลกันอีกใช่ไหมฮะ

เข้าไปแซวว่าไหลดำจังครับ ไหลดำ ไหลดำเป็นไงเงามั้งคงเงา ทำไมเป็น เขาเขาฮาบอยเขาฮาบอยไปทุก คู่นี้เขาก็แกล้งกันดี
เม้นทุกที่ไปดูเขาเม้นต์กับอีเกรทตลกตลกไอ้คู่นี้ แล้วก็คู่นี้
กำลังเดินไปบอยรู้เลยขึ้นมาเหยียบแป๊บหนึ่ง นี่แล้วมีคนอเล็กซ์เลยเนี่ยบอกลบเดี๋ยวนี้ ให้บอยลบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนให้บอยลบหรือให้มินลบรูป

ทีมงานต้มยาเลยละกัน ต้มคุณเลยดีไหม เวลาเบื่อ
ตัวเองมาก เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ค่ะ มาลุ้นกันว่าพี่ม้า
จะหายไหมนะฮะ ฮะคือหายจากหวัดหรือหายจากเก้าอี้

นี่จะมาคลองเหรอ วันนี้ไปก่อนค่ะใส่ไข่สวัสดีค่ะ